ที่จังหวัดเชียงใหม่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจังหวัดนะคะ ที่ถูกจับตามองอย่างมากเกี่ยวกับการลงประชามติในครั้งนี้ค่ะ
โดยเฉพาะหลังจากที่มีนักการเมืองท้องถิ่นถูกดำเนินคดีด้วย จะส่งผลต่อการออกไปใช้สิทธิ์ของประชาชนกันหรือไม่นะคะ
ติดตามจากรายงานของคุณอรพันธ์ขันทองคำค่ะ
นายชำนาญจันเรืองนักวิชาการมหาวิทยาลัยเที่ยงคืนจังหวัดเชียงใหม่ยอมรับว่าการจับกุมอดีตนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่
และคำถามพ่วงของชาวเชียงใหม่พอสมควร

โดยตัวเขาเชื่อว่าขณะนี้ชาวบ้านกว่าร้อยละเก้าสิบ

แม้ว่าช่วงสัปดาห์สุดท้ายจะมีหลายพื้นที่

เกี่ยวกับเนื้อหาของร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้มากขึ้น

และการกระจายอำนาจให้กับท้องถิ่น
แน่นอนนะครับการในบทเฉพาะการ

ซึ่งซึ่งเรามองว่า เรามองว่า มัน ทำให้
แทนที่รัฐธรรมนูญฉบับนี้มันออกกันมาใช้
มันจะนำมาซึ่งความยุ่งยาก

การแก้ไขทำได้ยากมากนะครับ

มันก็มีสองทางออก
มีสองอย่างเท่านั้นที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์โลก
ก็คือหนึ่งการกลับมายึดอำนาจอีกหรือรัฐประหารอีก

ฉบับนี้ถือว่าเป็นฉบับที่มีความ

ที่เข้ามารับตำแหน่งแล้ว

ไม่สามารถที่จะเล่นการเมืองได้ตลอดชีวิตนะคะ

ภายในระยะเวลาที่จำกัดและสั้น

พรรคใหญ่จะออกมาเป็นเช่นใด อรพันธ์ ขันทองคำ ข่าวไทยรัฐทีวี